เข้าสู่วันที่ หก แล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหาย
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุอับปางนะครับ
กลางทะเลโดยจมดิ่งสู่ก้นทะเลตั้งแต่เที่ยงคืน สิบสอง นาทีวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
การค้นหาในวันนี้เจอหกร่างนะครับ
เจอหกร่างแต่หกร่างนี้ยังอยู่ระหว่างการรอยืนยันเอกลักษณ์บุคคลนะครับคุณผู้ชม
ภารกิจการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยครับที่สูญหายไปตั้งแต่ช่วงกลางดึกเข้าสู่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ย้ำอีกครั้งว่าในวันนี้ทางกองทัพเรือบอกว่าพบร่างของผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในทะเลจำนวนหกร่างด้วยกัน
ถ้าไล่เรียงตามไทม์ไลน์เวลาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ร่างแรกที่เจอตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะครับ
โมงสามสิบแปดนาทีเครื่องบินลาดตระเวนครับพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งร่าง
คาดว่าน่าจะเป็นรายที่ แปด ถ้าหากว่าเรานับลำดับต่อเนื่องมาที่มีผู้เสียชีวิตและมีการยืนยันตัวตนไปแล้วก่อนหน้านี้
นับเป็นรายที่เก้านะครับในพื้นที่บางสะพานประจวบคิริขัน
ห่างจากท่าเรือประจวบเนี่ยสิบหกไมล์ทะเลถ้าตีเป็นกิโลเมตรก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเก้ากิโลเมตร
นี่นะฮะใกล้มาทางฝั่งโดยเรือหลวงกระบุรีนั้นก็นำกำลังเข้าไปเก็บกู้ร่างมา
ต่อไปครับผู้เสียชีวิตร่างที่สามเจอตอนประมาณเที่ยงสิบนาที
คุณผู้ชมดูตามหน้าจอไปด้วยพร้อมกันนะครับ
เรือตอนหนึ่งหนึ่งสาม พบผู้เสียชีวิต นับเป็นรายที่สิบในพิกัดพื้นที่ตอนล่างของอำเภอบางสะพานที่ประจวบ
และคาบเกี่ยวกับตอนบนของชุมพรครับช่วงอำเภอประทิว
จุดนี้เนี่ยเรือหลวงกระบุรีก็เข้าไปดำเนินการเก็บกู้ร่างขึ้นมานะครับ

ใช่ค่ะทีนี้ร่างของผู้เสียชีวิตรายที่สี่นะคะ
พบในเวลาเที่ยงสิบห้านาทีค่ะ
ก็แน่นอนว่านี่ถือว่าเป็นรายที่สิบเอ็ดแล้ว

เขาบอกว่าตรวจพบก็คือตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนของ sector ที่สอง
ในพื้นที่นะคะตอนล่างอำเภอบางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็ตอนบนของจังหวัดชุมพรช่วงอำเภอประทิว
แล้วก็เช่นกันนะคะเรือหลวงตากศิลป์เขาก็กำลังเข้าไปดำเนินการเก็บกั้งร่างขึ้นมา
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ห้าเวลาสิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
เครื่องบินลาดตะเวนพบผู้เสียชีวิตเหมือนกันค่ะ
อันนี้นับเป็นรายที่ สิบสอง ห่างจากท่าเรือประจวบประมาณ สิบจุดสาม ไมล์ทะเล
หรือ สิบแปดจุดห้าสี่ กิโลเมตร อยู่ในพื้นที่ตอนล่างของอำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์เช่นเดียวกัน
เรือหลวงตากศิลป์เนี่ยก็มีการเก็บกู้ร่าง
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตรายที่หกพบในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
เรือหลวงกระบุรีพบผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะนี่ถือเป็นรายที่สิบสาม
พื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เรือหลวงกระบุรีนะคะอยู่ระหว่างการเก็บร่างค่ะ
ก็คือบริเวณจุดที่เรืออับปางนั่นเองครับ
อย่างไรก็ตามร่างของผู้ตายทั้งหมดที่ถูกพบเนี่ยจะนำขึ้นฝั่งมาที่ท่าเรือประจวบก่อน
จากนั้นขั้นตอนคือจะนำร่างทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของทางนิติเวชนะครับ
คงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบรายละเอียดประมาณสักสามวัน
จนถึงตอนนี้ครับหนึ่งทุ่มสามนาที
สรุปการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนกำลังพลหนึ่งร้อยห้านายที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะครับ
ช่วยได้แล้วจำนวน เจ็ดสิบหก นาย
เสียชีวิตที่ยืนยันอัตลักษณ์บุคคลแล้วคือ หก นาย
อยู่ระหว่างการค้นหายังคงเป็นตัวเลข ยี่สิบสาม นาย
อันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่ตรวจสอบมาก่อนจะเข้ารายการนะครับ
ที่เหลือที่พบหกร่างวันนี้ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลนะครับ
ส่วนภารกิจการค้นหาในวันนี้คือเป็นวันที่หกเนี่ยยังคงใช้เรือหลวงกระบุรี
ค้นหาบริเวณจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางอย่างที่บอกที่เขาตีเป็นตารางเป็น sector sector
แล้วยังมีเรือต่อ หนึ่งหนึ่งสี่ เรือต่อ สองเจ็ดศูนย์ และเฮลิคอปเตอร์ และอากาศยานไร้คนขับนะครับ
ช่วยกันค้นหาบริเวณจุดที่เรืออับปางตีลงไปตอนใต้ครับไปถึงนู่นเลยฮะละแมชุมพรแล้วยาวไปถึงเกาะเต่าที่สุราษฎร์
ถ้าคิดระยะทางเนี่ยนะฮะลากยาวๆประมาณ ร้อยห้า กิโลเมตร
แล้วมีการประสานต่อเนื่องครับในพื้นที่สุราษฎร์
จะจับมือร่วมกันกับทัพเรือภาคที่สอง
แล้วขอกำลังเสริมจากสอนชนภาคหนึ่ง
ส่งเรือแล้วก็เจสสกีมาร่วมภารกิจในครั้งนี้ด้วย
นี่คือในเรื่องเกี่ยวกับทางน้ำทางทะเล
บนบกเดินเท้าตามเกาะด้วยครับ แล้วขอแรงเพิ่มจากเรือประมงพื้นบ้าน ผ่านสมาคมประมงแห่งประเทศไทยให้ช่วยสำรวจ คือต้องจับมือ ค่ะ ค่ะ
กันทุกทางขณะเดียวกันครับไม่ใช่แค่ผิวน้ำที่ค้นหา
ลงไปใต้น้ำด้วยครับคุณขวัญคุณผู้ชม
การสำรวจใต้น้ำเนี่ยนะฮะจะให้ความสำคัญมากขึ้น
แต่ละคู่ใช้เวลาประมาณสิบนาที
จากการส่งนักประดาน้ำลงไปสำรวจเมื่อวาน

เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวน่าจะมีภาพนะครับ
จะอยู่ในท่าที่ปลอดภัยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามนะ
แล้วก็มีการประเมินแล้วว่าสามารถส่งนักประดาน้ำเนี่ยลงไปสำรวจได้
เนื่องจากอะไรหลายครอบครัวก็เป็นห่วง
เพราะว่าใน ยี่สิบสาม คนที่ยังสูญหายเนี่ยเขากลัวว่าจะมีใครติดอยู่ในเรือหรือเปล่า
จะถูกน้ำดูดไปกับเรือหรือไม่ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดทั้งหมด
แต่วันนี้อุปสรรคสำคัญคือคลื่นลมในทะเลแรงมาก
คุยกับคุณแซคเขาบอกว่าวันนี้ฝนไม่มีพายุไม่เข้า
แต่คลื่นลมเนี่ยกลับมาแรงอีกแล้วนะครับ
ดังนั้นนะครับล่าสุดเนี่ยเสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ
พลเรือตรีรังสรรค์บัวเผือกมั่นใจ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้จะมีอุปสรรค
แต่กำลังพลเนี่ยยังสามารถที่จะทำงานต่อไปได้
แล้วจะทำงานแข่งกับเวลาให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปช่วงเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ค่ะมีการนำศพผู้เสียชีวิตสี่รายด้วยกัน
ซึ่งลอยอยู่กลางอ่าวไทยบริเวณใกล้กันกับจุดที่เรือนะคะ
เรือหลวงสุโขทัยมีการอับปาง
ก็พบว่าทั้งสี่ศพเนี่ยมีการลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ
จากนั้นจึงมีการนำขึ้นเรือหลวงค่ะและนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์
เข้าบริเวณท่าเทียบเรือประจวบอำเภอบางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์
เตรียมนำส่งยืนยันอัตลักษณ์บุคคล
ซึ่งก็มีรถกู้ภัยเนี่ยจำนวนสี่คันเนี่ยคุณผู้ชมคะ
เข้าไปรับเทียบกับเฮลิคอปเตอร์
จากนั้นก็จะนำร่างไปไว้ที่มูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถาน
แน่นอนว่าเพื่อเป็นการยืนยันบุคคลให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นใครบ้าง
ก่อนจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาในอำเภอสัตหีบที่ชลบุรีค่ะ
ทีนี้ก็จะมีคำถามนะครับบอกว่าเอ๊ะในวันนี้เนี่ยที่เจอหกร่าง
แล้วหกร่างที่เจอเนี่ยก็จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอับปางลง

ทำไมเพิ่งเจอวันนี้ ค้นหาเข้าสู่วันที่ หก แล้วนะครับ
มีคำตอบคุณผู้ชมครับคำอธิบายก็คือว่าวันนี้จุดที่พบทั้งหกร่างเนี่ย
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยค้นหาแล้วแต่ไม่เจอ
สันนิษฐานว่าตอนที่เสียชีวิตเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยอาจจะถูกดูดลงไปด้วย
จังหวะที่เรือกำลังจมมันจะมีภาวะน้ำดูดคือดูดร่างคนลงไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยร่างเนี่ยเพิ่งจะลอยขึ้นมาก็เลยเพิ่งเจอเพิ่งเจอนั่นเองนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตที่พบเมื่อวานนี้ตรวจสอบพบว่าเป็นกำลังพลกองทัพเรือ
ทำให้จำนวนคนสูญหายเนี่ยนะฮะยังคงตัวเลขที่ ยี่สิบสาม คน
คุณผู้ชมตามทันใช่ไหมครับวันนี้แม้จะเจอหกร่าง
แต่ยังคงต้องรอการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลก่อนเอาให้ชัวร์ ค่ะ
ก็ยังคงตัวเลขค้นหาที่ ยี่สิบสาม นาย อืม
ร่างทั้งหมดจะถูกส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วถ้าหากว่ายืนยันแล้วก็คงจะมีการปรับจำนวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง

การค้นหาในตัวเรือตัวเรือหลวงสุโขทัย
ยังไม่สามารถดำเนินการได้คือได้แค่ลงไปสำรวจก่อนโอเค
เรือเนี่ยตั้งอยู่ในท่าที่ปลอดภัยถ้าหากว่าจะลงไปตรวจสอบต่อจากนี้

ทีมนักประดาน้ำ ห้าสิบสาม นาย
ใช้เวลาดำลงไปอยู่ได้แค่สั้นครับ สิบถึงสิบห้า นาที
แล้วทุกวินาทีมีค่าและสำคัญมาก
และทุกอย่างต้องทำบนพื้นฐานความปลอดภัยด้วย
ลองฟังเสียงเพิ่มเติมจากทางด้านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ
ในวันนี้นะครับเราพบ ร่าง
ซึ่งไม่มีชีวิตแล้วนะครับทั้งหมดหกร่างนะครับ
ในช่วงเช้าซึ่งทางเสนาธิการทัพเรือภาคหนึ่งคงได้แถลงข่าวไปแล้ว

ก็จำนวนเป็นหกร่างแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปพิสูจน์ชัดเจนนะครับ
ไปแบบต้องรอพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับจำนวนทั้งหกนาย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูข้อมูลการค้นหานับจนถึงวันนี้เป็นวันที่ หก
หลังจากที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงนะครับ
ตอนนี้เนี่ยใช้เรือหลวงใช้อากาศยานใช้การเดินเท้าคือหาทุกทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
คุณผู้ชมดูหน้าจอนี้ครับ พื้นที่การค้นหาตอนนี้ตีให้คลุมทั้งหมด หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ
ถ้าคิดเป็นจำนวนไร่ก็คือ สี่ล้านห้าหมื่น ไร่ เท่ากับพื้นที่กทม.
พื้นที่กทมสี่เท่าครับ นี่ฮะ ใหญ่กว่า กทมถึงสี่เท่าด้วยกัน อื ม ค่ะ อืม
แบ่งเป็น สิบเจ็ด โซน นั่นคือที่มาของ sector ที่บอกไงตีเป็นตารางตารางนะครับ
แล้วก็มีเรือที่อยู่ประจำการภารกิจตอนนี้คือ หก ลำ
เรือหลวงกระบุรี เรือหลวงตากสิน เรือหลวงบางระจัน
เรือหลวงราวี เรือหลวงนาราธิวาสและเรือหลวงนเรศวรนั่นเองนะครับ
นี่คือความคืบหน้าในการค้นหาวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะพอเราพูดถึงเรื่องของการค้นหาในวันนี้
ทางด้านของทีมกู้ภัยเองนะคะจริงวันนี้เขาก็มีการนำทั้งเรือยาง
ทั้งเจ็ตสกีออกค้นหาเนี่ยกำลังพลที่สูญหาย ยี่สิบสาม นาย
อย่างที่เราบอกว่ามันจะต้องนับเป็นจำนวนเท่าเดิมก่อน ยี่สิบสาม นาย
เพราะวันนี้ที่พบเนี่ยต้องรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก่อนนะคะ
วันนี้มีการหากันตามแนวชายฝั่งค่ะตรงไหนบ้าง
วันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมังกรทองของจังหวัดชนบุรี
ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูยังมีจิตอาสาอีกกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
เขาก็นำเรือยางอย่างที่เห็นนี่แหละเป็นเรือยางแบบติดเครื่องยนต์
แล้วก็มีเจ็ตสกีอีกรวมประมาณสิบลำไปลาดตระเวนตามแนวชาย
ในพื้นที่อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณนั้น
ค้นหาค่ะผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางนี่แหละค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าท่ามกลางการค้นหาก็อย่างที่บอกวันนี้คุณคิงบอกว่า
มันค่อนข้างจะมีคลื่นลมแรงเหมือนกัน นะ ใช่ครับ
ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
ขณะเดียวกันนะคะกู้ภัยของมูลนิธิต่าง
เขาก็มีการระดมกำลังนำเรือยางออกไปสำรวจบริเวณตรงเกาะทะลุด้วยนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอบางสะพานน้อยนะคะที่ประจวบเหมือนกันนี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกค่ะบริเวณนั้นเนี่ยคือไม่พบนะคะผู้สูญหายค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะทางกองทัพเรือเนี่ยได้แผนภาพ
เขาบอกว่าเป็นแผนภาพนะคะที่เรือหลวงบางระจันเขาใช้เทคโนโลยี
ระบบโซน่า ลองดูนี่นะคะ
เป็นการถ่ายรูปเรือหลวงสุโขทัย
ที่บอกว่าจมอยู่ใต้ทะเลคุณคิง
ความลึกประมาณสี่สิบเมตร ครับ
จะเห็นว่าเรืออยู่ในสภาพตั้งบนพื้นใต้ทะเลนะคะ
นี่เป็นแผนภาพนะคะเป็นเรือที่ใช้เทคโนโลยีระบบโซน่า
คือเรือเนี่ยอยู่ในสภาพตั้งบนพื้นใต้ทะเลทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเรือหลวง
อยู่ในสภาพปลอดภัยพอที่จะส่งนักประดาน้ำเข้าไปบริเวณโดยรอบได้
แต่ก็ยังมีความอันตรายเกินกว่าที่จะส่งเข้าไปสำรวจภายในตัวเรือค่ะ
เพราะอะไรเพราะคลื่นใต้น้ำยังคงมีความแรง
ตอนนี้มีเพียงการวางเส้นแนวขอบพื้นที่โดยรอบให้ใกล้กับเรือมากที่สุดนั่นเอง
ครับผมดูภาพนี้นะฮะนี่คือภาพที่ ถ่ายมาได้จากทางหัวเรือ
แล้วนี่คือภาพทางด้านท้ายเรือ ก็จะคือเห็นคล้ายกันอะ ใช่ค่ะ
เห็นว่าเรือตั้งอยู่ท้องเรืออยู่บนพื้นใต้ทะเล
แล้วก็เสากระโดงเรืออะไรต่างก็ตั้งตรงแบบนี้
ดังนั้นการจะพาคนลงไปเพื่อไปค้นหาว่าในเรือมีใครติดอยู่อีกหรือไม่
เดี๋ยวต้องวางแผนต่อ นี่คือภาพล่าสุดนะฮะ ใช่ค่ะ ต้องระวังอืม
คุณผู้ชมครับแล้วการค้นหาอย่างที่บอกนะครับว่าจะลากยาวตีไปตั้งแต่ที่ประจวบ
ยาวไปชุมพรแล้วยาวไปถึงที่สุราช
มีคำถามว่าทำไมต้องลากยาวไปถึงสุราษฎร์ด้วย เพราะว่าก็เห็นว่ามีเจ็ตสกี มีทั้งเรือ
เนื่องจากไปเจอเบาะแสสำคัญหน้าจอนี้คุณผู้ชมครับ
ในวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่บนเกาะเต่าที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่เห็นอยู่เนี่ยครับกำลังค้นข้าวของอยู่ในเป้สะพายสีน้ำตาล
หลังจากมีนักท่องเที่ยวเป็นคนนอเวย์อายุ สี่สิบห้า ไปเจอเป้ใบนี้
เหมือนถูกคลื่นซัดมาแล้วมาเกยที่ชายหาดเทียนครับอยู่ทางทิศใต้ของเกาะเต่า
ในกระเป๋าดังกล่าวเนี่ยก็ไปเจอบัตรประชาชนระบุชื่อนายทวีศักดิ์แซ่เซียวอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
เจอบัตรประชาชนแล้วมีบัตรประจำตัวทหารสังกัดกองพันซ่อมบำรุง
กรมสนับสนุนกองพลนาวิกโยธินครับ นี่นะฮะและยังไม่หมดยังเจอข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว ค่ะ
มีโทรศัพท์มีรูปถ่ายอีกเก้าใบมีเงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ก็เลยเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนี้เอาไว้แล้วลงบันทึกประจำวัน
เดี๋ยวจะส่งต่อจากตำรวจส่งต่อให้กับกองทัพเรือ
กระเป๋าเป้ที่พบวันนี้เป็นหลักฐานชิ้นที่สองของเรือหลวงสุโขทัยที่พบบนเกาะเต่านะฮะ
ก็จะเห็นนะครับมีทั้งข้าวของเครื่องใช้แล้วก็มีรูปถ่าย
เสื้อตัวนี้สกรีนคำว่ากองทัพเรือด้วย
นี่คือชิ้นที่สองแล้วชิ้นแรกถูกพบไปเมื่อวานนี้ไงครับคุณผู้ชม
เป็นเสื้อชูชีพหนึ่งตัวมีหมายเลขสามสามสามของลูกเรือสุโขทัยลอยอยู่ด้วย
นั่นแสดงว่าเนี่ยฮะชูชีพตัวนี้ กระแสน้ำเนี่ยพัดเข้าของเครื่องใช้จากจุดที่อับปางลงเนี่ย
ที่แถวแถวทะเลบางสะพานประจวบเนี่ยมาถึงที่สุราษฎร์นะครับ
แล้วย้ำนะฮะระยะทางเนี่ยนะฮะถ้าวัดการกระจัดมาตียาวมาเนี่ยร้อยห้ากิโลเมตรโดยประมาณ
เจอแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของกำลังพลก็ยังคงมีหวัง
หนึ่งในนั้นคือแม่ของพลทหารทวีศักดิ์แซ่เซียวที่ไปเจอของวันนี้นั่นแหละครับ ค่ะ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ดีใจจนแทบจะร้องไห้เลยไปเจอกระเป๋าเป้ลูกชายแล้ว
คลื่นซัดมาเกยตื้นที่บริเวณเกาะเต่า ในใจแม่ยังหวัง
สิบ ห้าสิบ ขอให้ลูกรอด ขอให้ลูกเนี่ยปลอดภัยคืออาจจะถูกคลื่นซัดแล้วมาเกย
เกาะอยู่ก็ได้ แม่มีสิ่งที่อยากจะบอกกับลูกเดี๋ยวลองฟังคุณแม่ก่อนฮะ
รู้สึกว่ามีความมั่นใจว่าเขายังมีชีวิตปลอดภัยอยู่ค่ะ ค่ะ เห็นเห็นเห็น
เห็นรูปเห็นอะไรหรือยังแม่ เอ่อยังค่ะหนูเพิ่งจะรู้ข่าวเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ลงมาจากรถเขาบอกว่ามีข่าวดีค่ะ ค่ะค่ะ หวังหวังค่ะ อ๋อ เราก็หวัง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
ถ้าเจอตัวลูกชายรอดปลอดภัยกลับมาแม่จะบวชชีให้ครับ
แม่มารอรับลูกเนี่ย วันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ

หัวจิตหัวใจคนเป็นแม่ก็ยังคงมีความหวัง
ขอให้มีปฏิหารขอให้เจอกำลังพลที่เหลือโดยเร็วครับ
แม่พูดตั้งแต่แรกเลยนะช่วงแรกๆวันแรกๆที่เกิดเหตุด้วยซ้ำว่า